ไปต่อที่จังหวัดอุดรธานีครับผู้ชายคนนี้เมา
เมาแล้วก็ปั่นจักรยานมาโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ทิ้งตัวเอนลงนอนกลางถนนเลยฮะ

ไป
โอ้โหนี่แหละลงไปแบบนี้คนขับผ่านไปนึกว่าเขาประสบอุบัติเหตุครับ
นึกว่าปั่นจักรยานมาแล้วไปล้มกลางถนนไม่ใช่นะดูไปดู
มาอ้าวพี่เขาเมา คลิปนี้เนี่ยคนที่ขับรถผ่านถนนสายหนึ่ง

ทางโค้งบ้านสามัคคีตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงที่อุดรธานี

รถที่ขับผ่านมาโอ้โหเบรกกันแทบไม่ทันครับ
จักรยานคู่ใจเนี่ยล้มอยู่ข้างเขาด้วยตอนแรกคนถ่ายคลิปเห็นแบบนี้
ก็ชะลอรถดูกะว่าจะลงไปช่วยเหลือคิดว่าเขาเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
กลัวว่าจะ บาดเจ็บ เห็นว่าเขาเนี่ยโบกไม้โบกมือชี้ชี้โบชี้เบด้วยนะจักรยาน ล่มบ่ คนเมา ครับ
ตะโกนพูดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อะแต่พอขับรถเข้าไปใกล้ๆอ้าว
เมาครับเมาเป็นเหตุคนถ่ายคลิปทราบว่าชื่อคุณอ้อครับ
คุณอ้อบอกเห็นแบบนี้ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
เอาไปโพสต์ เพื่อจะเตือนภัยคนที่ใช้ถนนเส้นนั้นที่ต้องผ่านเส้นนี้ ฮะ
ต้องระมัดระวังกันหน่อยแล้วก็ระบุว่าเมาไม่ขับ
หลับอยู่กลางถนนแบบนี้ก็ไม่ได้นะ